คุณผู้ชมวันนี้นี่หลายคนแวะเวียนมาไทยรัฐทีวีนะ
รายการข่าวใส่ไข่นะคะแบมแบมก๊อตเซเว่น
เหล่าอากาเซนี่คือมายืนรอเรียงแถวกันตั้งแต่เย็นเลย
จะร้อนจะหนาวจะยังไงอากาเซบอกไม่หวั่น
เสียงกรี๊ดเสียงกรี๊ด ลงรถมาก็กรี๊ดเห็นไหม ใช่
คือจริงแบมจะเดินทางกลับเกาหลีวันนี้นะคะ

หนึ่งในนั้นคือข่าวใส่ไข่บอกว่าอยากไปเจอพี่มดดำ
มีพี่หนุ่มกัญชัยด้วย ใช่พี่มดพี่หนุ่มพี่เมย์ก็มาต้อนรับแบมแบมอย่างอบอุ่นเลยนะคะ
ส้มตำกันเลยนะ ใช่คือนอกจากการสัมภาษณ์จะสนุกแล้วเนี่ย
รายการนี้ก็คือเหมือนกับเซอร์ไพรส์แบมด้วยการให้แบมโชว์ฝีมือตำส้มตำด้วย
เพราะแบมแบมเขาบอกเขาอยู่เกาหลีเขาตำส้มตำกินเอง
ใช่ค่ะแล้วก็แอบเอาเมนูโปรดมาเตอร์ไพรส์แบมแบมด้วย
แมลงทอดชอบกินแมลงทอดมากนะคะ
ครั้งนี้เนี่ยแบมแบมเขาอยากจะฝากโปรเจกต์ใหญ่ของเขาหน่อยนะคะ ยี่สิบสาม to สองพันยี่สิบสี่ นะคะ
ลาไปด้วยคลิปนี้เลย พบกันใหม่พรุ่งนี้หนึ่งทุ่มตรง สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ผมอายมากเลย เอ่อหลังมันแอบโชว์นิดนึง ก็เป็นเกียรติครับ เป็นไง
ที่แบบว่าวันนี้ได้มาตึกไทยรัฐแล้วก็แบบได้เจอพี่ๆหลายๆคนนะครับข่าวใส่ไข่มัน
เป็นรายการที่แบบคุณแม่ชอบดูอยู่แล้วด้วยครับผมแล้วก็แบบคือพี่หนุ่มเนี่ยเขาก็จะแบบคอยพูดถึงผมถึงงานผมตลอดเวลาซึ่งจริงๆผมก็แบบ อยากออกมาแบบเจอพี่ๆเขาสักรอบหนึ่งอยู่แล้วครับผมแล้วก็พอดีรายการเชิญ